เป็นอีกหนึ่งคนที่เติมพลังดีให้ชีวิตอยู่เสมอเลยค่ะ

เห็นกักตัวอยู่บ้านก็สัญหากิจกรรมเพื่อดูแลสุขภาพอยู่บ่อย

ขอขยายปอดเพิ่มพลังให้แข็งแรง

ก็ Good Morning แฟนคลับ ด้วยการโชว์ทำน้ำผักผลไม้ปั่นนั่นเองค่ะ โอ้โหยทำไปเปิดเพลงไปเพลิด
เพลินเป็นที่สุด หยิบนั่นใส่ผสมนี่หน่อยแม่ได้คุณค่า
ทั้งอาหารเพียบ ก็ต่อเวลาอีกทีสิ ต่อมันไปอีกทีไม่มีใครว่า ต่อเวลาอีกทีสิ ต่อกันไปอีกทีก็คงดีกว่า

Day เจอกันครับ เรา
พี่เบิร์ตเขาบอกว่าเขาเป็นสายซ้ำ
ทำทุกวันให้มีพลังร้องเต้นและลิงโลดคลัช
แม่มีเคล็ดลับดีแบบนี้
พี่เบิร์ตถึงได้อารมณ์ดีสุขภาพดีเยี่ยมไปเลยค่ะ